คุณผู้ชมเรื่องนี้มีความคืบหน้านะคะเราหาคำตอบมาให้ค่ะ
กรณีที่มีผู้ปกครองของน้องนักเรียนหญิงชั้นมสามนะคะ
โรงเรียนแห่งหนึ่งที่ขอนแก่นเขามีภาพเอ็กซาเรย์ของลูกสาวอะค่ะ
ว่ากระดูกสันหลังเนี่ยคดงอแบบงอเป็นรูปตัวเอส
ตามศัพท์ของแพทย์อะนะแล้วผู้ปกครองก็เลยสงสัยว่า
สาเหตุที่ลูกสาวกระดูกสันหลังคดงอแบบนี้
มันเป็นเพราะว่าแบกเป้ไปโรงเรียนที่หนักเกินไปหรือเปล่า อืม
เรื่องนี้มีความคืบหน้านะคะเพราะว่าเราไปสอบถามทางคุณหมอผู้เชี่ยวชาญให้
แล้วก็คุยกับทางโรงเรียนด้วยนะคะโรงเรียนชุมแพรศึกษาค่ะ
เป็นโรงเรียนที่น้องเรียนอยู่นะคะเมื่อช่วงเช้าวันนี้ค่ะ
นางสุภาพดีบุญมีณชุมแพรอายุสี่สิบปีที่เป็นคุณแม่นะคะ
เด็กหญิงปานทองแท้หรือน้องโทนี่อายุสิบสี่ปีที่เรียนชั้นมสามที่ไปเอ็กซเรย์
แล้วกระดูกสันหลังงอเนี่ยนะคะก็ไปพบกับผู้มนุยการโรงเรียนชุมแพรศึกษาค่ะ
พอวิไลศักดิ์วรรณศรีก็ไปรายงานอาการป่วยของลูกสาว
เอาภาพเอ็กซาเรย์ไปให้ดูเอาผลตรวจของหมอไปให้ดู
นายอดิศักดิ์บุงชูผู้มนุยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตยี่สิบห้า
ในแพทย์ธวัชชัยกฤษณะประการกิจผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมแพมาร่วมรับฟังด้วยนะคะ
ก็จะได้ประเมินอาการว่าผลเอ็กซาเรย์ออกมาแบบนี้มันเกี่ยวกับกระเป๋านักเรียนจริงหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะผอโรงเรียนชุมแพศึกษาก็เลยบอกว่าเบื้องต้นตอนนี้ทางโรงเรียนได้ให้แนวปฏิบัติในการป้องกันปัญหาน้ำหนักกระเป๋าของนักเรียน
แนะนำวิธีใช้กระเป๋าที่เหมาะสมแบบนี้นะคะน้ำหนักกระเป๋า ไม่ควรเกินร้อยละสิบห้าของน้ำหนักตัว
สมุดหนังสือกลับบ้านเท่าที่จำเป็นเท่านั้นเดี๋ยวทำล็อกเกอร์เก็บเอาไว้ให้ที่ห้องเรียน
แล้วก็มอบกระเป๋านักเรียนแบบลากให้น้องโทนี่ไปด้วยจะได้ไม่ต้องแบกเป้ลากเอาก็แล้วกัน
นี่นะคะปกติเป็นเป้แบบนี้จะได้ไม่กระทบกับอาการป่วย
อันนี้เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นสำหรับน้องโทนี่นะคะเดี๋ยวเรามีคำตอบเรื่องของกระเป๋าหนัก
มันทำให้กระดูกสันหลังคดงอหรือเปล่านะคะแต่ฟังทางผอโรงเรียนในการช่วยเหลือน้องก่อนค่ะ
เราก็จะให้ลูกๆนักเรียนนี่ ได้จัดเน้นการจัดตารางเรียน
เอาสมุดหนังสือมาเท่าที่จำเป็นเท่านั้นเพราะเด็กบางคนอาจจะไม่เข้าใจ
อาจจะเอามาทั้งหมดถ้าอย่างนั้นจะทำให้น้ำหนักมันเยอะ
เราก็จะมอบให้ทางคุณครูที่ปรึกษาหรือว่าคุณครูประจำชั้น
ได้ดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็รายงานให้โรงเรียนทราบ
ถ้าดูจากกระเป๋าลากที่ท่านผอมอบให้กับน้องเนี่ยมีโลโก้ของโรงเรียนอยู่ด้วย
นั่นก็แสดงว่าทางโรงเรียนเขาก็คงจะมีทั้งแบบเป้สะพายหลังกับแบบกระเป๋าลาก
มันก็ต้องขึ้นอยู่กับการเลือกใช้แล้วล่ะว่าเด็กคนไหนสะดวกแบบไหนอะไรยังไง
เอาให้เหมาะกับสภาพร่างกายนะผู้ปกครองของน้องโทนี่บอกว่า
ก็ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนแล้วก็ผู้มนวยการโรงเรียนนะครับที่รับทราบ
แล้วก็เข้าใจอาการป่วยของลูกสาวนะฮะแล้วอนุญาตให้ใช้แบบลากแทนแบบเป้
ที่ต้องสะพายหลังได้ คาดว่าคงจะทำให้อาการกระดูกสันหลังคดงอ
ไม่รุนแรงมากไปกว่านี้ส่วนการรักษาอาการของลูกสาว
เดี๋ยวต้องไปพบแพทย์เฉพาะทางนะฮะ
ซึ่งแพทย์ก็จะส่งต่อให้กับหมอกระดูกนะครับ
เพื่อวางแผนรักษาต่อไปก็นัดกันไว้วันเสาร์ที่จะถึงนี้นะฮะ
อืมเอหรือเขาจะอนุญาตแบบไหนยังไง
เอาเป็นว่าแต่ละโรงเรียนเขาอาจจะมีกฎระเบียบอะไรของเขาอยู่นะ
เรื่องของการใช้กระเป๋านะครับ ส่วนอาการของน้องเนี่ยทีนี้ถ้าเอาให้ชัด
ต้องถามแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าเราจะเห็นจากฟิล์มเอ็กซอเรย์อันนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามเรื่องนี้ไปยังนายแพทย์กิติพงศ์วิทยาภัยโรธ
ท่านเป็นศัลยแพทย์ออโทปิดิกส์
หรือว่าโรคกระดูกสันหลังอันนี้โดยตรงเลยนะฮะอยู่ที่โรงพยาบาลขอนแก่นรามนะฮะ
คุณหมอกิติพงศ์บอกว่าการเจ็บปวดที่หลังหรือว่าไหล่
อาจจะเกิดจากผลข้างเคียงที่กล้ามเนื้อในร่างกายของน้องโทนี่ไม่ปกติก็ได้
ส่วนอาการกระดูกสันหลังคดงอนั้นอันนี้มันต้องไปดูสาเหตุอย่างละเอียด
มันเกิดได้หลายอย่าง อย่างเช่นเกิดจากภาวะทางพันธุกรรม
หรือภาวะอื่นแนวทางการรักษามันก็มีอยู่นะครับ
อย่างเช่นผ่าตัด หรือถ้าภาวะกระดูกสันหลังคดงอนั้น
มันยังไม่หนักมากก็อาจจะเป็นลักษณะของการ ไปทำกายภาพหรือว่ารักษาให้ถูกทาง
อันนี้ก็ได้นะครับซึ่งภาวะกระดูกสันหลังคดงอสามารถเกิดขึ้นได้กับประชาชนโดยทั่วไป
แต่ไม่มากนัก และมักจะพบในผู้หญิงช่วงประถมปลายและช่วงมัธยมต้น อืม
คาดว่าอาจจะเกิดจากการที่น้องมีภาวะกระดูกสันหลังคดโดยไม่ทราบสาเหตุอยู่เดิมนะครับ
อันนี้คาดว่า ซึ่งหมายความว่าการสะพายกระเป๋าเนี่ย โดยทั่วไปสะพายกระเป๋าหนักอาจจะยังไม่ใช่สาเหตุที่ ทำให้เกิดโรคของน้อง
ภาวะหลังคดอาจจะเกิดได้ทั้งจากกลุ่มที่มีสาเหตุที่ชัดเจน หมายความว่ามีโรคบางอย่างในกระดูกสันหลังหรือในเนื้อไขสันหลัง
เช่นเนื้องอกหรือว่าเป็นโรคทางระบบประสาทบางอย่าง
ที่ทำให้กระดูกสันหลังมีอาการขด
แต่ว่าถ้าอย่างในวัยของน้องเนี่ยอีกสาเหตุหนึ่งที่เป็นไปได้
หมอจะใช้คำว่ากระดูกสันหลังคดโดยที่ไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจน
เมตศาสตร์ที่ชัดเจนก็คือหมายความว่า
เรายังไม่สามารถหาสาเหตุที่เป็นต้นเหตุชัด
ก็อาจจะเป็นทางเรื่องพันธุกรรมด้วยก็ได้หรืออาจจะเป็นอะไรบางอย่างก็ได้
เนื่องจากภาวะนี้นะครับโดยทั่วไปมักจะพบในน้องที่เป็นเด็กผู้หญิงมากกว่า
ทีนี้ก็เลยแนะนำว่าจริงถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
มีน้องที่อยู่ในช่วงอายุนี้ครับประถมช่วงปลายใกล้ๆมต้นนะครับ
จะมีโอกาสที่ช่วงที่ใกล้จะเริ่มมีประจำเดือน
ช่วงที่น้องจะสูงขึ้นเร็วๆเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่พบภาวะพวกนี้ได้ชัดขึ้น

เรายังไม่แน่ใจก็สามารถพามาพบคุณหมอโรคกระดูก
ใช่ครับ คุณหมอโรคกระดูกจะสามารถตรวจเพิ่มเติม
แล้วก็ ประเมินได้ว่าน้องมีภาวะหลังคดจริงหรือไม่
คือทีมข่าวจริงแล้วก็ไปคุยกับคุณหมอหลายท่านนะคะ
เชี่ยวชาญเรื่องนี้ก็ให้ข้อมูลตรงกันแล้วค่ะ
รักษาได้แล้วก็จะค่อยหายไปเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่
แต่ก็ต้องระวังเรื่องของการแบกกระเป๋าหนักนะคะ
ทีนี้ทางสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว
ก็บอกว่าแนะนำแบบนี้นะคะ
เด็กป๑ปสองเนี่ยค่ะเฉลี่ยแล้วแบกกระเป๋าได้ไม่เกินสามกิโลครึ่งนะคะ
ปสามปสี่เนี่ยไม่เกินสี่กิโลนะคะ
ปห้า ปหก ไม่เกินสี่กิโลครึ่งนะคะ
ภาพรวมก็คือไม่ควรเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวค่ะนะคะ
ทีนี้ค่ะเราเล่าข่าวนี้ไปตั้งแต่เมื่อวาน
เป็นแบบอะไรแบบนี้น่าจะสะดวกกว่าไหม
คุณหญิงกรยาโสพลพนิษฐ์ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันนะ
บอกว่าก็แก้ไขปัญหานี้ได้เรื่องของนักเรียนแบกกระเป๋าหนักนะ
โหลดลงมือถือได้เลยไง ข้อมูลอะไรต่างอะ นะคะ
ก็เดี๋ยวจะนำไปพิจารณาท่านบอกแบบนี้

เพราะไม่ครบทุกคนทุกโรงเรียนที่เขาจะมีเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์แบบนี้ด้วยไง
คืออย่างน้อยคุณก็ต้องไปดูก่อนแล้วว่าไอ้โครงการอินเทอร์เน็ตชุมชนของคุณเนี่ย
มันไปถึงทุกพื้นที่จนเด็กสามารถที่จะหยิบอะไรมา
แล้วก็โหลดปื๊ดปาดปื๊ดปาดแล้วก็ไปอ่านที่บ้านได้เลยหรือเปล่า
แต่ส่วนตัวใช้หนังสือบ้างก็ดีเหมือนกันนะ
เด็กจะได้คุ้นเคยกับตัวหนังสือขีดเขียนอะไรได้ด้วยไง
โอ้โหแล้วให้เด็กอ่านอ่านจากจอมือถือจอแท็

อะไรเข้าไปเนี่ยแหมประธานโทษนะฮะด้วยความเคารพ
เด็กบางบ้านเนี่ยยังต้องจุดเทียนอ่านหนังสือไฟยังเข้าไม่ถึงยังมี
คือต้องแบบสมดุลอะนะคะเรื่องนี้